กลับมาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันนะคะ
ซึ่งขณะที่บ้านเราค่อยผ่อนคลายมาตรการลงทีละนิดทีละนิดเนี่ยนะคะ
ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าสถานการณ์ใหม่ของโควิด สิบเก้า
ต้องกลับมาตึงเครียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าทีมแพทย์ทั่วโลกกำลังจับตาดูสายพันธุ์นี้เลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าก็กังวลกันว่าจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
หรือไม่นะคะรวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ล่าสุดในบ้านเราเองพอมีประเด็นนี้ขึ้นมาก็มีการตั้งคำถาม
บอกว่าชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
จะสามารถตรวจเชื้อโควิดตัวนี้เจอหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราวันนี้ก็ไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญแต่ละท่านเลยค่ะ
ขอให้เบาใจได้เพราะว่าโอไมครอนนั้นมีการกลายพันธุ์ที่เหมือนกับในสายพันธุ์อัลฟา
ดรอนันต์ยังแสดงภาพถ่ายจากทวิตเตอร์ของนักวิจัยชาวเยอรมัน
ซึ่งก็ปรากฏว่าตรวจได้นะคะ ตรวจ เจอ อ่าตรวจเจขึ้นสองขีดทุกอันเลย นี่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็บอกว่าอันนี้น่าจะทำให้เบาใจได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ขณะที่สบคเองนะคะก็ดูเหมือนว่าจะมีการทบทวน
มาตรการตรวจเชื้อนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้าประเทศใหม่
ในวันที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงนะคะ
เรื่องนี้ทางผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป
เพราะฉะนั้น สิบหก ธันวาคมนี้เนี่ยก็ต้องจับตาดูค่ะ
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ไม่ฟันธงว่าจะเปลี่ยนการตรวจนะคะ
คุณหมอธีรวัตรเหมจุธาจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บอกว่าการรับมือโรคอุบัติใหม่ก็คือการประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
เพื่อที่จะได้เตรียมรับมือแต่เนิ่นนะคะ
เพราะว่าโอไมครอนนั้นมีการยกระดับการแพร่กระจายได้เร็วใน

แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการดื้อต่อภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ

เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกถ้าจะประเมินการรับมือ
ประเมินจากที่เลวร้ายที่สุด
อันนี้จะได้เตรียมรับมือได้นะคะ

พูดถึงการหลบหลีกภูมิต้านทานของเชื้อตัวใหม่นี้บอกว่า
มันอาจจะไปลดประสิทธิภาพของวัคซีนลง
แต่ก็ไม่ใช่ว่าวัคซีนจะไม่ได้ประสิทธิภาพเลยนะคะ
ท่านอธิบายบอกว่าวัคซีนอย่างเช่น

เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องทำ
เพราะว่ามันจะลดความรุนแรงของโลก
แล้วก็ช่วยลดการเสียชีวิตลงได้นะคะ
ส่วนในแพทย์มนูลลีชเวงวงค่ะ
แสดงความเป็นห่วงบอกว่าเชื้อตัวใหม่นี้นะคะ
จะแพร่กระจายไปยังกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัว

เพราะว่าอันนี้อาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นได้
แล้วก็เป็นไปได้ที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาด

ซึ่งตอนนี้กลุ่มคนที่น่าห่วงที่สุดคุณนัทพงศ
ก็คือคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
นี่ค่ะก็คือสถานการณ์ของโควิดตอนนี้
ตอนนี้ต้องกลับมาจับตาข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าจะฟังจากหมอเมื่อสักครู่นี้
ฉีดยังไงก็ยังมีประโยชน์
ยังมียังดีกว่า นะคะ ฮะ ตอนนี้จาก